มาดูกรณีเกี่ยวกับสุนัขพิษบูก่อนหน้านี้ที่คนที่เขาอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งนะคะ
เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในคอนโดนี่แหละและเลี้ยงพิษบูไว้หกตัว
แล้วปล่อยให้เจ้าพิษบูหกตัวเดินเพ่นพ่านทั้งในตัวอาคารและรอบนอกของอาคารนะคะ
นอกจากการเดินเพ่นผ้าแล้วยังถ่ายปัสสาวะถ่ายอุจจาระ
ทิ้งไว้สร้างความเดือดร้อนให้กับคอนโด

ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าของพิษบูหกตัวนี้ชื่อว่าคุณหง
เขาเอาสามตัวไปฝากคุณแม่เลี้ยงไว้เรียบร้อยแล้วนะ
แถวมีนบุรีนะ ค่ะ อุ้ยเหมือนคำตำรวจเลย บอกว่าเป็นการฝากขัง
เอาไปฝากขังไว้ก่อนสามตัว เออแต่ทีนี้ก็เหลือสามตัว
เจ้าสามตัวนี้มันมีปัญหาปัญหาของมันคือ
มันไม่ยอมให้คนเข้าใกล้ มันดุ มันดุมาก มันดุมากสามตัวนี้มันดุมาก
เพราะฉะนั้นแล้วคุณหงนอกจากจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบหนึ่งเลย
ก็คือจะดูแลไอ้เจ้าดุสามตัวนี้แล้ว
ยังต้องไปหาบ้านเช่าในขณะเดียวกัน
ก็เลยเอาเจ้าสามตัวขึ้นรถรถเล็กคันนี้ค่ะ

วันสุดท้ายที่นิติให้บอกว่าถ้าเมื่อวานไม่ออกจับแล้วนะ
ก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของการเอาหมาขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
ไปตามหาบ้านเช่า
ก่อนหน้านี้น้ำมันหมดไปแล้วรอบนึงอันนี้เป็นรอบสองที่มีอาการเหนื่อย
เธอก็เลยจอดริมทางคนก็สงสัยสิคะทำไมมีคนมาจอดริมทางนั่งอยู่นานสองนาน
พอไปส่องดูเอ้ามีหมาด้วยมีคนด้วยนอนอยู่ในรถเขาก็กลัวความปลอดภัย
กลัวจะเป็นลม อะไรหรือเปล่าเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า
สรุปสุดท้ายตำรวจก็ไปเจอแบบนี้แล้วก็ไปช่วยไว้ได้เนี่ยนะคะ
ถนนนี้คือถนนสายสามสี่ห้าบางบัวทองบางภูนค่ะ
การจราจรเนี่ยเขาบอกว่าคนก็สงสัยไงว่าตำรวจมาอะไรเยอะแยะ

เพราะว่ามีคนไปเจอรถคันนี้สตาร์ทจอดอยู่ริมทาง
เอาเข้าไปดูข้างในเอามีหมาสามตัวเป็นหมาพิษบู
แล้วก็ผู้หญิงนอนอยู่ในรถเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นนะคะ

พอเจ้าหน้าที่มาถึงค่ะเคาะเรียกหลายครั้งแต่ก็ไม่ยอมเปิดนะคะ
พร้อมเลยนะมาพร้อมกับยาสลบเตรียมมาช่วยเหลือ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ต้องใช้เวลาเจรจากับคุณหงอยู่นานนะคะ

จึงต้องนำยาสลบค่อยสอดท่อเข้าไปในรถ

เพราะว่าสุนัขมันโอ้โหเห่าไม่หยุดเลย
ตัวมันช่วยกันเห่าแบบนี้ตลอดเวลาไม่หมดแรงด้วยนะ
โดยมีทีมสัตวแพทย์คอยประเมินอาการอย่างใกล้ชิด
พร้อมเอารถพยาบาลมารับตัวคุณหงซึ่งใช้เวลา สามชั่วโมง

คือเขากลัวว่าคุณหงจะเป็นลมสลบไปเพราะว่ารถมันก็จอด
มันก็ร้อนอะเนอะเมื่อวานนะ ไหนจะหมาอีกอะไรอีกนะ ค่ะ

ใช่ค่ะหลังจากที่ได้ตัวสุนัขพิษบูสามตัวนี้แล้วนะ
เขาถูกยาสลบแล้วก็ใส่กรงเอาไปดูแลที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูล
จังหวัดนนทบุรี ส่วนคุณหงล่ะคุณหงอยู่ในอาการอ่อนเพลียเลยค่ะ ครับ
ขับรถทั้งวันนะคะเจ้าหน้าที่พาไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลและทางมูลนิธิ
เพื่อให้ได้อยู่กับสุนัขต่อไปเพราะว่าก็รู้แหละว่าคุณหงเขารักสุนัขมากนะ
คือตัวเธอเธอก็บอกนะว่าแบบแหมคนคนรักหมาเนี่ยจะให้ทิ้งมันทำไม่ได้หรอก
หลายคนคงคิดเหมือนกันว่าน่าจะเอาเธอไปตรวจสุขภาพบ้าง
คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพทางจิตหรือเปล่าใช่ไหมถึงได้มีพฤติกรรมอะไรแบบเนี้ย ค่ะค่ะเอาเดี๋ยวก็รอดูผลแล้วกันนะคะ ก่อนหน้านี้คุณหงค่ะ บอกนิดนึงก่อนที่จะมาอยู่จุดเนี้ยที่เป็นลม ครับ
ล้มพับไปเนี่ยนะ คุณหงพาสุนัขเจ้าสามตัวเนี่ยออกตระเวนหาบ้านเช่าแถวหมู่บ้านย่านบ้านเมืองเอกก็คือแถวแถวเดิมที่เธออยู่นี่แหละ

แล้วเธอก็ขับออกมาต่อแล้วก็มาประสบเหตุแบบนี้

ที่อุ้มออกมาจากรถเนี่ยนะต้องเอาสายออกซิเจนไปให้เลย
หมดแรง หมดแรงหมดแรง

ลูกบ้านเอกธานีคอนโดทาวบอกตอนนี้ไปกันหมดแล้ว
ทั้งคนทั้งสุนัขโล่งใจค่ะ
หลังต้องอยู่กับความหวาดภาวะว่าอาจจะสุนัขจะมากัด
เพราะว่าเจ้าของก็ปล่อยให้สุนัขเดินอิสระ
ไปทั่วตึกนอกจากนี้นะคะ สร้างความเดือดร้อนรำคาญก็คือ
เสียงเห่าดังรบกวนแล้วก็มากัดสิ่งของกัดรองเท้าชาวบ้านเขาเนี่ยนะคะ
ขอให้จบลงด้วยดีขอให้คุณหงสุขภาพแข็งแรง
ขอให้น้องหมามีบ้านอยู่ค่ะ นะเดี๋ยวสิ่งอื่นใดก็ต้องฝากครอบครัวของคุณหงเองเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องต้องดูแลเขาให้ดีเพราะว่าเขาอาจจะไม่สบายก็ได้
คือทางคอนโดนี้ก็บอกว่าคุณหงนี่จะกลับมาพักที่คอนโดนี้ก็มาได้
แต่ว่าต้องมาคนเดียวเอาสุนัขกลับมาด้วยไม่ได้
นะคะเพราะว่าผิดกฎหมายกันไปด้วยนะคะ